ไปดูเหตุการณ์ที่มีคนไปเจอรถคันหนึ่งจอดเอาไว้อยู่กลางสะพาน
คุณผู้ชมข้ามแม่น้ำบางประกงไม่เห็นคนขับก็คาดว่า
คนขับอาจจะไปจอดแล้วก็กระโดดน้ำฆ่าตัวตายก็ได้
ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนี่ฮะเป็นสภาพที่รถก็จอดทิ้งไว้แบบนี้เป็น
รวจภูธรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกันไปตรวจสอบรถนะฮะเป็น โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ สีดำครับทะเบียนชช้างถอถุงสามเก้าเก้าศูนย์กรุงเทพมหานคร จอดทิ้งไว้กลางสะพานแบบนี้แหละครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะฮะ
ถนนเทพรัฐช่วงคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ซึ่งในรถเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยครับก็จอดทิ้งไว้แบบนี้
หลายคนเห็นก็เอ๊ะมันน่าสงสัยคนขับไปไหนเพราะว่าไฟหน้ารถก็เปิดทิ้งเอาไว้
แต่ว่าเจ้าของรถทำไมทิ้งรถไว้แบบนี้นะครับ
จากการตรวจสอบในรถเนี่ยนะฮะก็พบโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
กระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบมีขวดเบียร์ด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะตรวจสอบหาเจ้าของรถแล้วก็คนที่อาจจะรู้จักเจ้าของรถคันนี้
กระทั่งเบื้องต้นเนี่ยเจ้าของรถคันดังกล่าว
เขารู้ชื่อแล้วว่าชื่อคุณเอ๋อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
คือคุณเอ๋พักอยู่ที่อำเภอพนัฐนิคมที่ชนบุรี
จากการสอบถามเขาบอกว่าเอ๋เนี่ยมีปัญหาเรื่องของความเครียดจากคดีความในท้องที่

อยู่ที่ท้องที่ของสถานีตำรวจภูทรพนัฐนิคม
และคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับ
แล้วก็ก่อเหตุกระโดดน้ำฆ่าตัวตายหรือเปล่า
หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นหรือไม่
ต้องรอการพิสูจน์แล้วก็สอบสวนกันต่อไป แต่ว่าล่าสุดญาติเองก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจก็มีการสืบจากเรื่องของทะเบียนรถ
แล้วก็คนที่รู้จักเจ้าของรถก็ไปเจอญาติ
นายอิทธิพลเทียนปิวโรธนะฮะอายุห้าสิบสองปี
คนนี้เป็นญาติของเจ้าของรถยืนยัน
เจ้าของรถเนี่ยคือนางสาวกีรติบุรานอายุสามสิบหกปี
ญาติเชื่อว่าเธอเนี่ยยังไม่น่าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เพราะว่ามีการโทรศัพท์ไปหาถึงเจ็ดครั้งก่อนจะตัดสายทิ้งไป
ซึ่งตำรวจเชื่อว่าอาจจะยังไม่เสียชีวิต
ก็ต้องสืบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปว่าเจ้าของรถคันนี้เขาหายไปไหนนะครับ